เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
มีเงินแสนนึงซื้อควายได้ไปสิบตัวนะครับ

ราคาควายทุกวันนี้ไปไกลมากครับ

เราขายลูกไปอะมันก็ได้คืนหมดแล้ว
คืออย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเขาเขาก็จะเลี้ยงเราเอง

จากชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมครับ
ทุกวันนี้นะครับควายก็เหมือนแบบเป็นสัตว์เสริมบารมีไปแล้วครับ
ใครมีควายดีควายใหญ่ควายสวยควายงามควายที่มีรางวัล

ควายที่ไถนานี่ทุกวันนี้มันมันไม่ค่อยมีแล้วครับ
ปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราเลี้ยงควายไว้นะครับ

สำหรับขายเป็นเนื้อแต่ละฟาร์มก็พยายามสร้างสรรค์ผลงาน
ก็คือให้ได้ควายที่มีโครงสร้างสูงใหญ่สวยงามนะครับ
เพื่อขายได้ในราคาที่มันสูงขึ้น
จริงๆตะวันตะวันฉายนี้ค่าตัวน่าจะเกินแปดหลักนะครับ
แต่ว่าทางทางชัยชนะฟาร์มเนี่ยมีแม่พันธุ์จำนวนมากนะครับ
จริงๆตะวันฉายก็เป็นควายปักนะครับเป็นควายไทยเป็น
เป็นความโดดเด่นของของสายใบหยก
ก็คือเรื่องของอ่าหน้าตาหล่อ
และจริงๆอัตลักษณ์ควายไทยก็ชัดเจน
การดูลักษณะควายไทยก็ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
จะมีจุดขาวบริเวณใบหน้าเนี่ยครับที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย
แล้วก็จะมีบริเวณคอเนี่ยครับจะเป็น คาดขาวใต้ใต้คอนี่ครับ
นี่คือจะบ่งบอกถึงความเป็นเป็นควายไทย
ข้อเท้าก็จะเป็นเหมือนคนใส่ถุงเท้าขาวนะค
จากบริเวณข้อเท้าจนถึงหัวเข่าจะเป็นสีขาวทั้งหมด
ก็บริเวณถุงอัณฑะกับลึงก็จะปกติ

ถ้าเกิดเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีก็จะมีจะมีลึงที่สวย

น้ำหนักของตะวันฉายปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ตันห้านะ
ตะวันฉายเป็นควายกินง่ายนอนง่ายนะครับ แล้วก็นิสัยดี
พ่อของตะวันฉายก็เป็นใบหยกที่ได้แชมป์มากที่สุดในประเทศไทย
และตะวันฉายก็ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมมานะครับ

หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ควายเบี่ยงเบนก็คือ
อย่างที่ผมบอกครับอันดับแรกคือพันธุกรรม

ถ้าควายดื้อส่วนใหญ่ก็คือเหมือนว่าบางทีเกษตรกรเขาไม่ได้ไปคลุกคลีอยู่กับควาย
หรือว่าปล่อยควายลงฝูงนะครับ
นี่ก็เป็นแม่พันธุ์หลักของชัยชนะฟาร์ม หยาดฟ้านะครับ

ตัวนี้ก็มีโครงสร้างที่สูงมาก แตะตะวันฉายเลยนะครับ
ก็ร้อยเจ็ดคือจริงๆควายเนี่ยจะท้องประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนนะครับ
เฉลี่ยแล้วปีละตัวครับแต่ส่วนใหญ่ระบบฟาร์มเลี้ยงเนี่ยก็คือเหมือนจะให้แม่พันธุ์เนี่ยได้พักผ่อน
ก็คืออาจจะ สองสาม เดือนแล้วค่อยผสม ค่าเฉลี่ยมันก็ สาม ปี สอง ตัว
ควายไทยคือควายปัก มันก็หมายความว่าควายต้องนอนปักนอนโคน
ควายต้องได้นอนน้ำนะครับ มันถึงจะเป็นวิถีธรรมชาติที่สุดของควาย
มันจะสร้างเรื่องของผิวพรรณขนถ้าเกิดควายยืนลงเลยเนี่ยมันก็จะเกิดความเครียด
แล้วก็ผิวพรรณมันก็จะไม่เป็นแบบ เหมือนงามนะครับ
ในส่วนของชัยชนะฟาร์มนะครับก็เลี้ยงควายแบบปานีตและ
คือจะปล่อยเช้าให้ควายได้ขับถ่ายข้างนอกได้เล็มหญ้าได้นอนน้ำ
ส่วนกลางวันก็จะได้นอนอยู่ที่ฟาร์มอยู่ที่คอกก็จะมีฟางมีอะไรเสริม
ส่วนกลางคืนแม่พันธุ์เนี่ยก็อาจจะเสริมอาหารข้นบ้างเป็นบางตัว
ควรจะได้รับวัคซีนปีละสองครั้งไม่ว่าจะปากเท้าหรือว่าโรคโรคคอบวม
เคสพวกนี้ทางปศุสัตว์อำเภอเนี่ยสามารถแนะนำเราได้นะครับ
จริงควายถ้าเกิดว่าเราทำโรงเรือนให้มันดีแล้วนะ
ส่วนใหญ่จะเห็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะทางอุทัยหรือว่าจะทางอุดรหนองบัวลำพูเนี่ย
หลายๆจังหวัดเนี่ยมีการกางกางมุ้งให้ควาย คือให้ควายในสุขภาพดี คือ
มันมีส่วนสำคัญนะครับถ้าควายได้นอนพักผ่อนเต็มที่
ควายก็จะมีความสมบูรณ์มาก
ครับ ระยะที่ผมเลี้ยงควายมา สี่ถึงห้า ปีเนี่ย
พูดตรงๆว่าราคาควายไม่มีลงเลยครับ

ราคาควายลูกควายทุกวันนี้ที่เกิดจากพ่อดังๆแม่ดีๆเนี่ย
น่าจะตกมาก็หลักล้านแล้วครับ
หลังๆมานี่งานประกวดควายเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงถึงงานประกวดที่มันมันมันดูใหญ่ขึ้น
สังเกตได้ว่าทุกๆงานเนี่ยจะมีคนดูควายเนี่ยมากเยอะขึ้นทุกปี
ขนาดสนามเนี่ยแทบจะไม่มีที่ให้นั่งนะครับ ต้องเบียดกันนะครับ
คือกระแสควายนะมันมาแรงจริงๆ
ไม่ว่าจากคนที่เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่เลี้ยงม้าเลี้ยงช้างก็มาเลี้ยงควายหมดแหละครับ
สุดท้ายของการพัฒนาควายก็คือนำควายส่งออกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ระดับประเทศครับ
ในสมัยก่อนนะครับมีคนเปรียบว่า บางทีคนที่ไม่ฉลาดจะเปรียบว่าโง่เหมือนควายนะครับ
จริงๆแล้วผมว่าควายมันเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์นะครับ กตัญญูนะครับ
เหมือนเราเราเราบอกให้ควาย ไถนาเนี่ยครับควายมันก็ทำตามที่เราว่านะครับ
มันมันเป็นควายสัตว์เชื่องเป็นควายสัตว์แสนรู้นะครับ
จริงๆเราเราอยู่ที่เนี่ยเราคลุกคลีกับควายมาเราก็จะรู้ว่าควายเนี่ย
จะรู้เวลากินเวลานอน เราทำให้มันเป็นเวลามันก็เป็นเวลานะครับ
จากจากประสบการณ์นะครับจริงๆแล้วควายเป็นสัตว์ที่ฉลาดกตัญญู
แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคนเลี้ยงมากครับ